อีกหนึ่งเรื่องเป็นคลิปที่ไม่รู้ประชด

แต่ว่าชาวเน็ตเห็นแล้วก็เข้าใจคิดนะ

เคยมีเอาเหรียญมาจ่ายค่าปรับค่าอะไรเนี่ย

ก็เดินทางไปจ่ายเงินที่โรงพักนี่แหละค่ะ

ไม่ใช่เหรียญบาท ไม่ใช่เหรียญห้าบาทหรือสิบบาทค่ะ
ที่เห็นนี้ไม่ใช่สีเงินแต่เป็นเหรียญสลึงนะคะ

เนี่ยค่ะเอาเหรียญสลึงไปกองไว้บนโต๊ะแบบนี้ค่ะ
คือเหรียญบาทเหรียญสิบเหรียญห้าก็ว่าเยอะแล้ว
พัน บาทค่ะอันนี้เยอะมากจริงๆ หนึ่งพัน บาท

แต่ก็แหมเทเหรียญเอาตรงหน้านะขนาดนี้
เหรียญเลยนะคุณ ใช่นะคะก็เป็นคลิปขณะที่ชายหนุ่มคนนึง
หอบฮิ้วเหรียญสลึงหลายร้อยบาทนี่แหละค่ะมาวางไว้ที่โต๊ะร้อยเวรเพื่อเสียค่าปรับ
คลิปนี้ก็ถูกโพสต์โดยสมาชิกเฟซบุ๊คชื่อว่าคุณก๊อฟแสนสบาย
บอกว่าโดนจับข้อหาไม่คาดเข็มขัดโวยวายแล้วก็ถ่ายคลิปในด่าน
วันนี้ปรากฏตัวแล้วไปรวบรวมเหรียญสตางค์มาเทต่อหน้า
ซึ่งในคลิปนะคะตำรวจก็มีเสียงนี่แหละก็ระบุด้วยว่าเหรียญเนี่ย
ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายแต่มีกำหนดขั้นต่ำอยู่ว่า
ชนิด ยี่สิบห้า และ ห้าสิบ สตางค์ต้องไม่เกิน สิบ บาทนะจ๊ะ
อันนี้ เกิน คือ ตำรวจพยายามจะชี้แจงข้อกฎหมาย ว่ามันมีกฎหมายกำหนดเอาไว้ ค่ะ
การนำเหรียญกระสาปมาชำระหนี้เนี่ยแต่ละเหรียญสามารถชำระหนี้ได้เท่าไหร่
ใช่ อืม แล้วก็ต้องนับสิ มันชำระได้แต่ก็ต้องมานั่งนับกันด้วยนะ
ใช่ค่ะซึ่งพันตำรวจเอกคมสรรโยธคนนะคะ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรหนองขามจังหวัดชนบุรีเนี่ย
บอกว่าชายคนนี้นี่แหละโดนจับข้อหาไม่คาดเข็มขัดเมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้นำเหรียญสลึงกองใหญ่มาเสียค่าปรับ
โดยบอกว่ารับเหรียญเองเจ้าหน้าที่นับเลยครบไหมครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ช่วยนับนะคะแต่ว่าผู้เสียค่าปรับเนี่ยก็ต้องช่วยนับด้วย
มาช่วยกันซึ่งนับไปสักพักชายหนุ่มนำธนบัตร หนึ่งพัน บาทมาเสียค่าปรับแทน
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเออกวนกวนเป็นการขอกวนซะหน่อยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยทำการเปรียบเทียบปรับไปสามร้อยบาท
ชายคนนี้ก็เลยโกยเหรียญสลึงเพิ่งมาจบให้ครบ หนึ่งพัน บาทเนี่ยกลับบ้านไปนะคะ
พันตำรวจเอกคมสรรกล่าวเสริมด้วยค่ะบอกว่าประชาชนเนี่ยสามารถนำเหรียญทุกชนิดมาชำระค่าปรับได้
แต่ถ้าว่ามีธนบัตรเนี่ยก็จะสะดวกแล้วก็ประหยัดเวลาเจ้าหน้าที่มากขึ้น
ค่ะค่า ปรับจริงๆแล้วสามร้อยเองนะคะไม่ ได้ หนึ่งพัน นะค่าปรับมาดูอ่า ใช่
สามร้อย เขาก็เอาแบงค์พันมาจ่ายเพราะขี้เกียจนับแล้ว สามร้อย ใช่นะคะ ซึ่งมาดูกันว่าเหรียญที่จะมาชำระหนี้เนี่ยต้องเป็นเท่าไหร่กันบ้างถึงสามารถชำระได้นะคะ
เหรียญชนิด ยี่สิบห้า และ ห้าสิบ สตางค์ชำระหนี้ได้คราวละไม่เกิน สิบ บาทค่ะ
ส่วนเหรียญหนึ่งบาทนะคะชำระหนี้ได้คราวละไม่เกินห้าร้อยบาท
เหรียญสองบาทชำระได้ไม่เกินคราวละห้าร้อยบาท
เหรียญห้าบาทค่ะชำระหนี้ได้คราวละไม่เกินห้าร้อยบาท
แล้วก็ สิบ บาทเนี่ยชำระหนี้ได้คราวละไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะคะ
แปลว่าถ้าอยากจะ หนึ่งพัน บาท เอาเหรียญสิบ บาทมา
นี่ก็เป็นหลักกฎหมายที่ถูกต้องนะคะ
อย่ามาประชดกันจะใช้
จ่ายค่าปรับใช้หนี้สักพันหนึ่ง
อยู่ดีเอาเหรียญสลึงมาแบบนี้มันก็ไม่ได้

เคยมีคลิปแบบนี้ออกมาเหมือนกันที่เขาทะเลาะกันบนโรงพักเลย
เอาเหรียญมาจ่ายค่าปรับเป็นพี่วินมอเตอร์ไซค์

มาสิมานั่งช่วยกันนับสิจะเอาไหมล่ะ
ถ้าอยากจะให้ตำรวจนับเตรียมมือตัวเองเอาไว้ด้วย
เพราะคุณต้องนั่งนับอยู่เหมือนกันนะคะ